พยาบาลมงกุฎวัฒนะรวมถึงอุหฤทัย
นักร้องนักแสดงที่ยืนยันว่า
เดี๋ยวถ้ามีจัดกิจกรรมวิ่งไล่ลุงอีก
เดี๋ยวทางกลุ่มก็เดินออกมาเดินเชียร์ลุงอีกเหมือนกันนะคะ
ฟังเสียงของทั้งฝากฝั่งของนายธนทรที่วิ่งไล่ลุง
และคุณอู๋หฤทัยที่มาเดินเชียร์ลุงพร้อมกันเลยค่ะ
ผมเชื่อว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเราก็คงจะเห็น

ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตย
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เรียกร้อง
ต้องการเห็นการร่างรัฐมนูลฉบับใหม่ที่เป็นของประชาชน
หรือว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เรียกร้อง
ปัญหาเรื่องป่าเรื่องที่ดินเรื่องประมง
เราคงจะเห็นการชุมนุมของพี่น้องประชาชน

เลิกได้แล้วการข่มขู่คุกคามประชาชน
นี่เป็นสังคมประชาธิปไตยนะครับ
เปิดโอกาสให้แสดงประชาชนแสดงความเชื่อ

อย่ามาบิดนะคะอย่ามาใส่ร้ายประเทศ
อย่ามาหลอกเด็กอย่ามาล้างสมองเด็ก
ตั้งแง่นะคะ เพราะว่าลายบริบทการการเมืองไทยนั้น
มันมีเหตุและผลมันมีที่มา
ไม่มีใครอยากให้นะคะทหารออกมาจากกรมกองหรอกนะคะ
ใครๆก็รู้คนไทยทุกคนก็รู้นะคะ
ว่าทหารกับการเมืองนั้นไม่ควรที่จะอยู่ด้วยกัน
อันนี้เราก็รู้แต่ทำไมคุณไม่บอกเด็ก

ว่าก่อนที่จะทหารจะออกมาคอสชที่
ต้องจัดระเบียบให้เรียบร้อยห้าปีนั้น
เพราะอะไร ทำไมเพราะว่านักการเมืองใช่หรือไม่
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาถ้าหากว่าไปดูทางโลกโซเชียลเนี่ย
เขามีชาวเน็ตตาดีไปเห็นนะคะว่า
เพจเชียร์ลุงอันนี้เพจเชียร์ลุงนะ
เขาโพสต์ข้อความว่าขอบคุณพลังเงียบ หกนาฬิกาสิบห้านาที

นี่แหละค่ะภาพต้นเหตุแต่ปรากฏว่าภาพนี้จริงแล้ว
เป็นภาพกิจกรรมของเพจวิ่งไล่ลุง ซึ่งหลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ไปไม่นานก็ถูกลบออกจาก
ไปนะคะ ต่อมาเพจเชียร์ลุงก็มีการมาโพสต์ภาพและข้อความอีกว่า

พร้อมระบุว่าภาพนี้มีคนขี้อิจฉาปลอมเพจเล่นเองชนเอง

และในท้ายที่สุดเพจเชียร์ลุงเนี่ยก็ออกมาโพสต์ข้อความอีกครั้งบอกว่า
นามแอดมินต้องกราบขออภัยที่ใช้ภาพผิดมาโพสต์เมื่อเช้า
ได้ขอให้เพื่อนช่วยกันถ่ายภาพและแปะในคอมเมนต์
ก็เลยไม่คิดว่าจะมีการโดนวางยามีคนแปะภาพกิจกรรมที่อื่นมาให้ดูนะคะ

กว่าจะรู้ตัวว่าภาพผิดก็โพสต์ไปแล้วประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที